สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี

ข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
คุณหนุ่มกลับมา ถูกต้องเมื่อวานนี้คุณมดดำมาใช่ไหม ผมมาดู ใช่ค่ะ
ผมว่าดูอยู่แต่ผมกดเข้ามาไม่ทัน
ดูไทยรัฐออฟฟิเชียลใช่ดูไมค์ไทยรัฐอยู่
ดูใหม่ไทยรัฐ ว่าแต่งตัวเป็นผู้หญิงนะเป็นกระโปรงเมื่อวาน คุณมดดำใช่ไหมฮะ
นี่เธอไปดัดผมเหรอ มันก็แดด ใช่ ผมดัดมาสักพักแล้วพี่
แต่วันนี้พอดีมันเขาไม่ได้ใดนั่นให้

ถ้าวันจันทร์ถึงวันพฤหัสก็แน่นอนค่ะหลังรายการ

ส่วนวันศุกร์นะคะก็หลังเคารพทงชาติค่ะ
ก็สามารถที่จะไลน์กันมาได้เลยนะคะตอนนี้นะคุณผู้ชมค่ะ

ไทยรัฐปั๊บเนี่ยเสิร์ชปั๊บมาทุกรายการเลยนะของเราก็อยู่กันไปเลยแล้วก็รีรัน
นะตอนเที่ยงคืนอย่างแน่นอนค่ะ

ไม่ได้ดูอะไรทันอันไหนมี ล้อมไว้หมดเลย ล้อมไว้หมดแล้ว แต่จะได้ประตูกลับบ้าน ไม่เอา ไม่ใช่นะ เราล้อมท่านไว้หมดแล้ว มอบประตูให้เราหนึ่งบานแล้วจะกลับบ้าน ก็ยังดีกว่า
ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลย โอเคโอเค

มานี่มาดูให้เรื่องอะไรนะ

ให้ประสงค์นิกรร่วมลงนามถวายนะอยู่
นี่ข้างบนสิจ๊ะนี่นี่นะคะนี่ค่ะ
คือที่สำนักพระราชวังนะคะ
เปิดให้ประชาชนลงนำถวายพระพร
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกรบดินทรเทพยาวรางกูล
ในวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้
ณ ศาลาสหทัยสมาคมรวมทั้ง
พระตำหนักและพระราชวังต่าง

เนื่องในวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ

นอกจากจะเปิดให้ประชาชนลงนามถวายพระพร
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกรบริณฑระเทพยวรางกูล
ณ ศาลาสหทัยสมาคมแล้วเนี่ยนะคะ

ซึ่งจะให้เปิดในวันที่หนึ่งมกราคมนี้
ตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งถึงสิบเจ็ดนาฬิกา
คือเจ็ดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นนะคะ
และยังเปิดให้ประชาชนร่วมถวายพระพร

มีหนึ่งพระตำหนักภูพิงที่เชียงใหม่ค่ะ
พระตำหนักภูพานที่จังหวัดสกลนคร
พระตำหนักทักษิณราชนิเวศที่นราธิวาส
พระราชวังบังปะอินที่พระนครศรียุธยา
พระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐม
พระตำหนักประทับแรมปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
และพระราชวังไกลกังวลที่ประจวบคิริขันนะคะ
แนะนำให้แต่งกายให้เหมาะสมมิฉะนั้นจะเข้าไปลงนามถวายพระพรไม่ได้
คือแต่งกายด้วยชุดสุภาพไว้ทุกสีดำ
ผู้หญิงก็ต้องสวมชุดสุภาพมีแขนนะคะแขนกุดไม่ได้
รัดรูปกระโปรงยาวคลุมเข่าหรือว่าเป็นผ้าถุง

แล้วก็รองเท้านั้นต้องเป็นรองเท้าหุ้มส้นสีดำค่ะ
ส่วนสุภาพบุรุษก็ต้องสวมเสื้อที่มีโปกสีดำ
กางเกงขายาวสีดำเว้นกางเกงยีนเช่นกันค่ะ
แล้วก็สวมรองเท้าหุ้มส้นสีดำจะเป็นรองเท้าหนังหรือผ้าใบก็ได้

ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะยกเว้นประชาชนบางกลุ่ม
ซึ่งแต่งเครื่องแบบชาวชนเผ่าต่าง
ที่สวมชุดชนเผ่าตัวเองนี่ก็ไม่ต้องใส่ชุดดำนะคะ
นักเรียนนักศึกษานั้นสวมเครื่องแบบได้เลยค่ะ
แล้วก็ลูกเสือลูกเสือประเภทต่างถือเป็นชุดสุภาพทั้งสิ้น

ที่สาราว่าการพระราชวังในพระบรมมหาราชวังนี้
ก็จะเปิดตั้งแต่เวลาเก้าโมงครึ่งถึงห้า
ถึงสามโมงครึ่ง เก้าจุดสามศูนย์ ถึง สิบห้าจุดสามศูนย์ แล้วก็ปิดเสาร์อาทิตย์ค่ะ

แล้วก็มีที่ประมวลภาพความทรงจำของในหลวงนะฮะ
ที่เสด็จไปในถิ่นธุรกันดาเรามีภาพให้ดูใช่ไหมคะคุณแอนจี้นะ
ประมวลภาพพระบรมชายลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าค่ะ
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษดร
ผู้ยากไร้ทุกหนทุกแห่งนี่เลยนะคะ
อันนี้ขึ้นเหนือเลยอันนี้เป็นภาพที่จำมากเลย
ในท้องถิ่นธุรกันดาลทั่วทุกภาคของประเทศ
ตั้งแต่เถลิงถวันราชสมบัติเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน
พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ค่ะ
อันนี้เราก็จะเป็นนี่นะฮะรถตกลมพระองค์ท่านก็ไม่ย่อท้อ
และทรงบันทึกข้อสังเกตสภาพแวดล้อมปัญหาความทุกข์ยาก
และทรงบันทึกไว้ในกล้องถ่ายภาพและบันทึกไว้ในแผนที่
ซึ่งนำมาในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชนตลอดพระชนชีพนะคะ
ดำเนินด้วยความยากลำบากไม่ท้อถอยเลย
ด้วยพระราชอุตสาหะอย่างยิ่งของพระองค์ท่านค่ะ

มีอยู่ที่หนึ่งที่ไปทางใต้แล้วทากกัดที่คุณหนุ่มเคยอ่าน เรื่องนะ ฮะ ใช่ ใช่
แล้วก็ไปกัดที่พระศอท่านกว่าจะไปรู้พระองค์ก็ขับรถออกไปแล้ว

อันนี้นี่ที่ท่านบอกว่าฉันไปได้

โอเคนะครับสำหรับปีใหม่นี้นะฮะ
ก็สำหรับคนกรุงก็สบายแล้ว

คนต่างจังหวัดที่จะเข้ามาในกรุงเทพ
ก็สามารถมานั่งได้เหมือนกันนะครับ
แต่ก่อนอื่นเนี่ยนะฮะรู้สึกว่าทางอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์เนี่ยนะครับ
ก็จะเปิดให้คนไทยได้เที่ยวฟรีกันด้วย
นะครับในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมถึงวันที่ หนึ่ง มกราคมปีหกสิบ
คือเรียกว่าจากสามสิบเอ็ดข้ามปีอีกปีนึงเนี่ยเที่ยวฟรีนะครับ
เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยทั้งประเทศ
บี อาร์ ที นี่เป็นรถไฟใต้ดินใช่ไหม
บี อาร์ ที เหมือนรถที่ไปทางเชื่อม

ครับผมแต่ว่านายธัญญาเนติธรรมกุลนะฮะ
อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์นะฮะ

และสิ่งแวดล้อมนะฮะได้มีการเปิดเผยนะครับว่า
กรมอุทยานเปิดให้คนไทยได้เที่ยวฟรีไม่เสียค่าเช่า
โทษนะครับไม่เสียค่าเช่าค่าเข้า

ไปเช่าห้องแล้วคนตาย

เดี๋ยวเอานี้ก่อน เอาค่าเข้าก่อน เอาค่าอะทำไม

นะฮะก็สามารถที่ไปท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติ
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทั่วประเทศได้นะครับ
โดยจะเปิดให้เที่ยวฟรีนะ ฮะตั้งแต่ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี ห้าเก้า นะครับ อุ้ย ตายแล้วดู ดี

หกสิบ สองวันนะฮะ สองวัน
เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยทั่วประเทศ
สองวันพอ แค่นี้ก็แน่น สองวันพอนะครับ
ทางด้านพลตำรวจโทอำนวยนิมโนนะฮะ

ก็บอกว่ากรทมขอมอบของขวัญให้ประชาชนดังนี้
จัดให้บริการฟรีในระบบขนส่งมวลชนของกรทม
ตั้งแต่เวลาเที่ยงของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี ห้าเก้า นะครับ
ไปจนถึงเที่ยงของวันที่หนึ่งมกราคมปีหกศูนย์
และสองนะฮะกทมนะครับร่วมกับภาคเอกชนนะฮะจัดตั้งจุดตรวจสภาพรถฟรี
เพื่อให้มีความพร้อมนะฮะก่อนเดินทางออกต่างจังหวัดหรือเดินทางไกลนะครับ
รวมถึงบริการตรวจซ่อมรถที่มีปัญหาระหว่างวันที่ สามสิบ ธันวาคม ปี ห้าเก้า จนถึง วันที่ สี่มกราคมค่ะ

เขาบอกเขาไม่นะ

ลมหนาวมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อากาศเย็นลงทั่วไทยนะฮะทั้งกรุงเทพด้วยลดลง หนึ่งถึงสอง องศาด้วยกัน

กรมอุตุนิยมก็เผยนะฮะว่าในตอนบนมีอากาศหนาวเย็น
แล้วก็อุณหภูมิลดลงทะเลคลื่นสูง
เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยเนี่ยคุณจะงดออกจากฝั่ง
กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรลักษณะอากาศทั่วไป
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะคะ
พยากรอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะ
ประเทศไทยตอนบนมีอากาศหนาวเย็น

อุณหภูมิลดลงอีก สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนะคะ
กับมีลมแรงนะ
ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวดูแลสุขภาพ
เนื่องจากสภาพอากาศเนี่ยที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยนะคะคุณ

คนไทยเราไม่เคยเจอเย็นกลัวตกใจ
เมื่อเช้าเนี่ยเท่าที่จำไม่ผิดเนี่ย

สาม องศา เออยี่สิบสาม ยี่สิบสามฉันเปิดดูตอนเจ็ดโมง ตอนเจ็ดโมงโทรศัพท์มันโชว์ว่า เย็นๆอยู่
เย็นอะ โอ้โหสิบโมงโอ้ แต่แป๊บเดียว

แต่ผมจะบอกให้นะว่าหน้าที่จะทำให้หน้าคุณเป็นฝ้ามากที่สุด

ใช่อย่างเวลาหนาวเราไปเมืองนอกอย่างนี้
นะเห็นแดดจัดเนี่ยแล้วหนาวนะนั่นแหละฝ้าเลยแหละ

คือออกไปอากาศดีอุ้ยแฮปปี้นู่นนี่นั่น
เปรี้ยงคือแดดแดดก็ส่วนแดด

น่าจะเป็นฝ้าตอนนั้น เราจะลืมไปว่าแดดมัน

มันเหลือเท่าไหร่อะพี่ม้าลดลงไปหนึ่งถึงสององศา

เอาละค่ะสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างก็จะมีกำลังแรง
โดยมีคลื่นสูงนะ สองถึงสาม เมตร เอาคลื่นลมก่อนนะ
ขอให้ชาวเรือที่เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ
แล้วก็เรือเล็กในบริเวณอ่าวไทยเนี่ยคุณจะงดออกจากฝั่ง เลยทีเดียวนะคะ

ก็หยุดวันนี้ดิวันปีใหม่ซะ
ส่วนพยากรณ์อากาศสำหรับกรุงเทพนะและปริมณฑลนะฮะตอนหกโมงเช้า
วันนี้หกโมงเช้าวันพรุ่งนี้นะฮะก็คือวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมใช่ไหม
อากาศก็จะเย็นอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
ก็จะเรียกว่ามีลมแรง
อุณหภูมิต่ำสุดนะฮะสิบเก้าถึงยี่สิบสององศาเซลเซียส

อุณหภูมิสูง สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสซึ่งก็โอเค
ไม่ได้ร้อนจัด ถอดเสื้อโอเวอร์โค้ทแทบไม่ทัน

ขอให้คุณติ๊กมาร์คลงไปว่าคุณได้ปลอดภัยจากเหตุระเบิดกลางเมือง

ไม่เป็นไม่ได้เป็นไวรัส
แต่ว่ามีการอธิบายมานะคะว่า
เราจะเห็นดิฉันไม่มีขึ้นมาที่หน้าเพจดิฉัน
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติยืนยันว่า
ไม่เป็นเรื่องจริงขอให้ประชาชนอย่าตื่นตนก
ของของในในกระทรวงกลาโหมอะไรเงี้ยบอกว่าผู้ทำการเช่นนี้นะฮะมี
ผิดนะคะมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
ฐานนำข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ
มีโทษจำคุกห้าปี

อันนี้ถ้าหากว่ามีคนทำนะคะรอเลยนะคะ
โดยความมั่นคงนั้นกำลังตรวจสอบทุกมิติค่ะ

และอาจจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มแฮคเกอร์ด้วยหรือไม่เนี่ย

อ้าวหนาวกันแล้วนะครับหนาวกันแล้วนะครับ

ซึ่งวันเมื่อวานนี้มันเป็นวันที่เคยเกิดเหตุระเบิดพระพรม

เหตุอื่นซึ่งร้ายแรงเหมือนกันไม่มี

ถ้าหากว่าเรื่องนี้เป็นแฮคเกอร์แล้วก็

ถ้าเป็นไวรัสแสดงว่ามันก็ต้องเกิดแบบ

เพราะของพี่นี่รายงานขึ้นมา สี่ห้า คนเลยว่า

คือเขากดเข้าไปว่าเขาปลอดภัย

โอเคนะฮะอ้าวพักก่อน ช่วงหน้าอย่างที่บอกนะฮะมีคนเนี่ยไปเปิดโรงแรมม่านรูด มีอะไรล่ะ
ไปเช่าห้องอยู่ดีมีคนตายแล้วมาเข้าฝันไปชี้ว่าฉันตายอยู่ห้องนี้
แล้วเจอไหม เจอ เดี๋ยวกลับมา
ว่ามาครับผมโอเคมาถึงเรื่องราวที่เรียกว่าน่าขนลุกมาก
คุณกลัวมากเลยเหรอ คือไม่ได้กลัวแต่ว่าผมว่าผมเพิ่งเจอเรื่องน่ากลัวมาเมื่อวานนี้
น่ากลัวนี่ผีไปเข้าในรายการที่ผมทำ อีกแล้ว อีกแล้ว แล้วคุณมีอะไรห้อยคอ
ผมก็ถามเขาเลยบอกว่ามันเป็นโรคจิตหรือเปล่าไปหาจิตแพทย์ไหมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ลงไปตาเหลือกค้างอย่างนี้ผมตอนนั้นผมบอกเลยผมไม่ได้กลัวผีไม่ได้กลัวเลย
กลัวผมจะต้องไปพูดให้ปากคำกับตำรวจยังไง
เขาก็ไม่ออกอยู่อย่างนั้นเป็นอยู่อย่างนั้นจนกระทั่ง
เลิกรายการก็อยู่อย่างนั้น ก็จัดรายการต่อ หนูก็จัดรายการต่อ
แล้วคุณก็ไม่อะไร ผมก็คุยกับพี่พ่อแม่เขาแต่คนน้องคนนั้น
ก็ยังเป็นอยู่แต่ก็น่าสงสารนะสงสารพ่อแม่คือเขาเครียดมากเลยนะห้าปีอะพี่อยู่งั้นนะ ไป เป็นบ่อยเข้าบ่อย เออ
อยู่อย่างนี้ห้าปีแบบไม่ไม่พูดไม่จาตาเหลือกอยู่งั้นเอาเรื่องนี้
ดีกว่านะฮะเขาบอกขนลุกเลยนะครับว่ามีเจ้าพนักงานม่านรูดคนหนึ่งเนี่ย
ครับฝันเห็นว่ามีผู้ตายเนี่ยมาเรียกให้ไปดูศพของ
เขาที่ห้องที่เขามาพัก ใช่ พนักงาน
เขาบอกอย่างนี้มีผู้ชายคนนึงเนี่ยนะครับได้นั่งแท็กซี่มากับผู้หญิงคนหนึ่ง
ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับที่โรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่งเนี่ยนะฮะจนกระ
ทั่งเวลาประมาณสักสี่ทุ่มเนี่ยนะครับก็มีผู้หญิงคนนั้นเนี่ย
ที่นั่งมาด้วยกันเนี่ยนะฮะ ออกไปจากโรงแรมด้วยท่าทีลุกลี้ลุกลนนะครับหลังจากนั้นเนี่ย
ทิ้งผู้ชายไว้ พนักงานโรงแรมม่านรูดก็ไม่ได้เอะใจอะไร
เพราะเขาบอกเขาง่วงมากเลยเขาก็เลยเผลอหลับไปเขาไม่ได้สนใจ
อาจจะตกอกตกใจวิ่งกับเรื่องของเขาแล้วก็นอนต่อแต่ระหว่างที่
เขาหลับอยู่เนี่ยนะฮะ พนักงานม่านรูดเนี่ยกำลังหลับอยู่เนี่ยเขาบอกว่ารู้สึกเหมือนมี
คนเนี่ยนะฮะเป็นผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยนะฮะซึ่งก็เป็นคนที่นั่งแท็กซี่มานั่นแหละมากับผู้หญิงคนนี้
มายืนอยู่ที่ปลายเท้าเขาแล้วก็ทำท่าชี้มือ
บอกว่า อ้าวใครร้อง อื้ออือ ตกใจ ไม่ใช่เนาะเด็กเด็ก อืออือ อือ อือมี มีทีมงาน เราเอาเด็กมาเลี้ยงแล้วร้องพอดี ตอนคุณหนุ่มเล่า เรื่องนี้ ลูก เออแล้วเสียงใหม่มีเด็ก มา อืออือ เออ ร้อง อื้ออืออื้ออือ ตกใจเนี่ยก็คือก็
คือเขาก็ชี้ไปผู้ชายคนนั้นก็ชี้ไปที่ห้องห้องหนึ่ง
เลขสามศูนย์เก้า นะครับคุณคนนี้เขาบอกว่าเขาก็เขายังนอนต่อ นั่น
เขาแบบไม่ได้รู้สึกอะไรจนกระทั่งผู้ชายคนนั้นเดินมาตีที
ขาเขาอะเพี้ยเขาเลยรู้สึกตัวขึ้นมาเขาก็เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นก็
เลยเดินไปที่ห้องสามศูนย์เก้าตอนหกโมงเช้า
เคาะไม่มีคนเปิดก็เลยเปิดประตูเข้าไปเอากุญแจเนี่ยเปิด
เข้าไปปรากฏว่าผู้ชายที่นั่งแท็กซี่มากับผู้หญิงเมื่อคืนเนี่ย นอนตายน้ำลาย
ฟูมปากอยู่ในห้องนะก็คือคนที่มาเรียกเขาอะ แต่เขาไม่ได้ เออ นั่นนะฮะ
หลังจากนั้นก็เลยมีการแจ้งความแจ้งอะไรก็ตำรวจเขาก็
มาดูมาชันสูตรก็เป็นเรื่องที่แปลกนะฮะแล้วเรื่องนี้
ก็เหมือนกับถูกแชร์กันไปในไทยลงไทยรัฐก็แบบมีเหมือนกันเรื่องนี้

สามารถจะไปได้ใช่ไหมว่าเรื่องปกติ นี่คือเป็นเรื่องปกติของม่านรูดเหรอว่าจะมีผู้หญิงเดิน เป็นกะกลางคืนแล้วก็

ก็ได้เขาก็นอนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอประมาณสักแบบเกือบเกือบจะรุ่งสางเนี่ย
ก็แบบมีผู้ชาย ผู้ชายที่นั่งแท็กซี่มากับผู้หญิงคนนี้
แหละมายืนเขาจำหน้าได้แล้วก็มาเรียกเขา
แล้วก็ชี้ให้ไปดูที่ห้องสามศูนย์เก้าชี้ชี้ ไม่ไปก็นอนต่อ พูดด้วยแต่เขาไม่ไป
ผู้ชายก็เอามือตีขาผู้ชายตีขาจนกระทั่ง
เขาแบบลุกเหมือนแบบ ตื่นจากพวังอะ ก็เลยเดินไปดูเขาเอาไง
ก็ไม่ยอมเปิดกุญแจไขเข้าไปฟูมปากนอนตายอยู่ ไปซะแล้ว แต่ยังไม่

ตามตัวคนร้ายอยู่ก็ไม่รู้ผู้หญิงคนนั้นไปวางยาหรือไปหรือหรือไม่ได้วางยา
หรืออาจจะหัวใจวายแบบอะไรหรือเปล่า หัวใจวายแล้วน้ำลายฟูมปากได้ไง
ก็อาจจะเห็นอะไรของผู้หญิงแล้วก็โอ้โหฟูมออกมาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
บ้าบ้า ก็ไม่รู้เป็นไปได้ไหม กำลังกลัวผี
อยู่ช่วยให้อยู่ในเรื่องกลัวผีก่อน อยากให้ก็ไม่รู้
อยากให้ concentrate เรื่องกลัวผี ก็ไม่รู้อะเขาอาจจะตกใจ
หรือเปล่าเห็นโอ้โหแล้วก็ แกสิ เขามีประสบการณ์คนเดียวพี่เราไม่มีร่วมกับเขา
รู้เรื่องด้วย นี่ดีกว่า หล่อขึ้นกว่าเดิมหล่อขึ้นทุกวัน
ขอบคุณนะครับ ขอขอให้เปลี่ยน จากคำว่าหล่อเป็น คุณรู้ไหมว่าเมื่ออะไรนะ
คำว่าสวยได้ไหม จะเปลี่ยนใจ ไม่เป็นผมพูดเล่นแกล้งมดดำ อ้าวคุณรู้ไหม
ว่าเมื่อปีนี้คือปีนี้แหละค่ะปีห้าเก้าที่ผ่านมาเนี่ยมี
คู่รักเนี่ยที่ล้างลากันเนี่ยหลายคู่มากๆเลยทีเดียว รวมๆกันได้น่าจะ
ประมาณสัก คู่ มีมดดำคู่นึงแหละ ชายนิรนาม เออผู้ชายคนนั้นเอาต้องบอกเลยนะคะว่า
วงการบันเทิงของเราเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าก่อกำเนิด
คู่รักก็เยอะ แต่ที่เยอะที่สุดคือ คู่ที่เลิก ก็เรียกได้ว่าตบเท้าชัดใส่กันหลาย
คู่กันเลยทีเดียวคุณรู้ไหมใครกันบ้างคู่แรกที่เขาเลิก
ลากันไปก็คืออ้ำพัชราภากับหนุ่มหล่อไฮโซแอม
ทาน คู่นี้เนี่ยเป็นคู่แรกเลยนะคะที่ตัดสินใจ
ในปีนี้ใช่ไหมฮะ ถูกต้องนะที่เคยรักกันหวานแหววนะแหมออกสื่อแล้วทั้งใน
และนอกประเทศกันเลยทีเดียวนะคะบอกจบแหละจบลงไป
แล้วนี่คือคู่แรก คู่ที่สอง ก็เร็วๆนี้เลย ปูปายา กับไฮโซโนต
เศษรังสีสิงห์พิพัฒน์ อ่าอันนี้นะคะก็เรียกว่าปลูกต้นรักมา ตามมาติด
แต่คุณน็อตเนี่ยแต่งกับชมพู่ ผมเพิ่งเจอเมื่อคืนนี้เอง คุณโน้ตคุณน็อตและคุณชมพู่ไปทานข้าวที่หลังสวนเมื่อคืนนี้ผมเจอ น็อตคือพี่ เจอคุณปูไหมคะ ไม่เจอ
คุณปูไม่ได้ไปเพราะว่าเขาไปกันครอบครัวใหญ่เลยเมื่อวานเจอคุณแม่หมดเลย ใช่เพราะว่านี่เขาก็แบบว่าวันนี้
เขาจะไปแยกย้ายกันไปเที่ยวกันแล้วไงเมื่อวานเขาก็ไปกินกันเป็นครั้งสุดท้าย
ก็เรียกได้ว่าแม้เหมือนก็จะมีการวิวงวิวากันเลยนะแต่ผลปรากฏว่า

อย่าล้างกันอย่างที่เรียกว่าชัดเจนมากเลย

มีไปรีเฟรชกันที่ญี่ปุ่น

เผลอๆพับพับพับวุ้นเส้นจากิด

ไปไม่รอดก็ต้องเลิกกันไปธรรมดา

มาถึงคู่ของรักช้าง

เต้ยจรินกับอเล็กซ์เรนเดล

แล้วหลุดหลุดเพราะอเล็กคือ

ตอนนี้ความรักเป็นไงบ้างหน้ามีพิรุษ
แล้วจะรอดเหรอนักข่าววัยจะตาย

จริงไม่จริงคือเรื่องของเรื่องคือเบื่อ

เขาเรียกว่าปิดฉากความรักมาทั้งหมดหกปี

พี่นะ ม้าบินขนองริ้น เออ มีไหม จริง มีมี พี่ถูกไปสืบพี่ถูกไปสืบมา พี่ถูกไปสืบมาเขามี ฉายาคุณแม่มี ดีดทุกวัน
แต่เนื่องจากทุกคนว่ากลัวคุณแม่ด่า เขียนมา อย่านะ อย่านะ จริงๆตั้งได้ เขาตั้งมาเขียนมาเขียนว่าอะไร เขียนว่าอะไร เขียนมาเขียนมา เขียนมาเขียนมา หรือว่า ออนภานางฟ้าแล้ว
ก็จุดจุดจุดอีกคนนางมาร เออ เหรอ อืมออนภานางฟ้า ก็

ปลูกต้นรักกันในซีรีส์เรื่องอะไรนะฮอร์โมน เออ นะคะ นี่ เนี่ยคู่นี้เขาเล่นฮอร์โมน ก็ไปแบบ เล่นกันไปเล่น กันมาไม่ เอออ้าวกลาย เป็นแบบว่า ปากกระแหมกันเลย แต่สุดท้ายก็ถึงเวลาก็ไปกันไม่ได้มันไวไป อืม ฮอร์โมนแรก ฮอร์โมน แรก ปัน ปันยัง อายุเท่าไหร่เองวะสิบ ห้าตอนนั้นนะปันปันกับมาร์ค เหรอใช่ สิบเจ็ด อืม
แล้วก็มีเรื่องด้วยที่พอเลิกกันแล้วก็ยังมีเสียงสูง
จนทะเลาะกันเป็นสงครามในโซเชียลด้วยนะจ๊ะต้องบอกว่าเนี่ย
เป็นธรรมดานะหนทางของหนูยังอีกยาวไกล
คงเดินไปเจออะไรอีกเยอะแยะเหมือนอย่างที่ป้าเจอมาดังนั้นไม่ต้องห่วงน้องเอ้ย ยังไงเนี่ยนะ เป็นเด็กที่ฟังให้สัมภาษณ์อยู่รายการหนึ่งอะ
นี่เป็นเด็กที่พูดจาที่ฉลัดเฉลี่ยวนะรู้เรื่องนะแต่ว่าตรง
ปันเหมือนคนที่มีบุญ
มีบุญมาแต่ว่าใช้แต่ว่าใช้ไปไม่ทำเพิ่ม
ใช้ไปทุกวันทุกวันนะ
แล้วนางก็เก็ตเลยนางก็หยุดบางอย่างของนาง
ผู้ชายก็คงจะไม่ไปจากชีวิต

ของพี่เป็นข่าวเลิกของหนูเป็นข่าวเช้านะคะ
จัดอันดับดาราสุดเฉาแห่งปีค่ะอันดับหนึ่งนั้นต้องยกให้
คุณใหม่ดาวิกามีข่าวที่น่าสนใจ
พาดหัวเป็นเรื่องเป็นราวตลอดปีนี้มา

โอ้โหคุณพระเดือนหนึ่งปีหนึ่งมีสิบสองเดือน

มีมีทุกอย่างเลยนะคะ
มีถอนตัวจากละครชายไม่จริงหญิงแท้ตอนนี้ก็เข้าไปแล้วนะฮะ

ก็จะเล่นกับคุณม้าซึ่งมีคดีกันด้วยนะคะ

ลงหน้าสื่อกันสามอาทิตย์เลยนะคุณม้า

กรณีโกอินเตอร์เมืองคาน อีไม่จริง

แล้วก็มีดราม่าเรื่องแบรนด์เสื้อผ้าที่ว่าใส่ไม่ใส่นู่นนี่นั่น
คุณใหม่มีจนกระทั่งวันนี้เกือบสุดท้ายของปีแล้ว

คุณใหม่ไงชายไม่จริงหญิงแท้ ชายไม่จริงหญิงแท้ เรื่องอะไร ชายไม่จริงหญิงแท้ของ
นี่กระซิบทำไม กุมภา บทที่ต้องประกบกันตลอด ประกบเลยนะ

รายการเราจะติดตามอย่างไม่ให้คลาดสายตา
มีอะไรงานคืองาน
ส่วนปีนี้ปกติแล้วคนนี้จะเป็นคนที่มีข่าวเยอะที่สุด

มีข่าวพาดหัวสิบสี่พาด
ข่าว ปีนี้มีสิบสี่ข่าว สิบสี่ข่าว
ทั้งเลิกทั้งละครทั้งไปเที่ยวนู่นไอ้นี่ตีรังกาสะพานโค้งต่างคือ
ล่าสุดจริงพี่หุ่นดีมาก

ทั้งที่ไม่มีละครออกเลย
แต่ว่าเป็นข่าวฮอตกว่านางเอกที่มีละครออกเยอะอีก

คนที่สามคือขวัญอุสามณีอันนี้แซ่บมากนะคะ

เรื่องออกจากบ้านเรื่องไม่ให้คุณแม่เป็นผู้จัดการต่อไป
เรื่องคุณก๊อฟเข้าคุณแม่ไม่ได้ก็เรื่องพี่สาวฟาดกันอยู่กลางงาน

คนที่สี่คือแพทย์ณปภาตั้งแต่เป็นสี่

ใช่ไหมขวัญสิบสามข่าว

นี่ก็ยันจนเลิกละตั้งแต่คู่กับโตโน่

มีข่าวกระโดดตบกันกับคู่กรณีเขา
เบ้นขอแต่งงานตอนนี้ท้องก่อน

ก่อนวันแต่งงานวันแต่งงานตอนเช้าก็ไปรับอีเวนต์

ไม่มีใครแซ่บไปกว่าคุณแม่คนนี้อีกแล้วนะ ยอม

นี่เวลาเวลาพอลูกออกมามันแซบนี่แม่อย่าปวดหัวนะ

ไม่รู้เหมือนกันพี่อาจจะหมดแรงไปแล้วก็ได้

ทุกคนที่เป็นข่าวแซ่บแห่งปี

คือที่พูดเนี่ยเป็นข่าว บ้า

ข่าวเนี่ยคุณม้าเกี่ยวข้องเกือบทุกคน

คุณขวัญอุสามณีก็อยู่ในเหตุการณ์

คุณใหม่ไม่ต้องพูดถึงเป็นเนื้อข่าวเอง

คือสี่ข่าวเนี่ยพี่ม้าอยู่ด้วยหมด
นะฮะแล้วก็มีของตัวเองด้วยนะคะ

ฉายาเขานี่ไงม้ากูด่าได้แต่ห้ามด่ากู
ด่าได้ห้ามด่ากลับเออ ด่าได้ไม่ด่ากลับอะช่วงหน้าช่วงหน้า อุ้ม โอ้ย

ของผู้หญิงอะแล้วมันก็ติดนิ้วอะ

อมมากนะปลาหมึกเต่าทองเนี่ย

อร่อยอะ จริงขอบอก นี่ เชิญ อืม ชื่นใจ ชื่นใจนะ

นิ้วข้างซ้ายมีแหวนเพชรอยู่

ลูกชายในพลที่ชื่อว่า

เขามาเอี่ยวด้วย

น้องที่ถูกกระทืบชื่อเจมส์บอล นี่ชื่อบอล เจมส์บอล
คนนี้บอลบอลแฟนอุ้มชื่อบอล โดย

คนสั่งการนะ

ซึ่งบอกว่าถึงขั้นมีการเรียกตัวบอล

แฟนสาวก็ออกมาโอ้โหเรียกว่าแบบว่า โดนมามาแบบว่าช่วยแฟนอะไรเงี้ย ก็เลยโดนถล่มซะยับเลยนะฮะจนทำให้อุ้ม ถูกถล่มเลย ใน ไอ จี นาง
เนี่ยต้องเว้นว่างการโพสต์ข้อความต่างนะ
เหมือนกันแต่อย่างไรก็ตามนะ

ที่เคยหวานกันดีนะถึงขั้นจะมีเรื่องของการลองชุดแต่งงานนี้นะคะ
ก็ต้องบอกว่าทุกอย่างเหมือนเดิม

นั่นแหวนหรือว่าวงกบประตูคะ
อันนี้อันนี้งาช้างขึ้นทะเบียนแล้ว
เป็นผู้บริสุทธิ์ต้องบอกอย่างนี้ค่ะอ้าวบอกมาโพสต์แล้วนะเห็นแหวนกันเลย
ชัดเจนนะของน้องอ้ำนะคะจบแล้ว
ขนาดนี้แหละเหมือนเดิม นี่รูปเก่านี่รูปเก่า

ไปงานไอ้หนังเปิดหนังของลูกสาวฉันน่ะ

มากก็ตึงอย่างนี้อยู่เป็นประจำแล้ว

แบบแหกขึ้นไปแบบอย่างนี้เลยนี่หน้าตึงอย่างนี้เลย
ตึงธรรมชาติตึงธรรมชาติ
ไปบอกมันคลายบ้างก็ได้นะ
พี่คะไม่ใช่เกี่ยว
ไปบอกให้มันคลายลงหน่อยได้ไหม
เพราะมันไม่ได้มีความเป็นธรรมชาติเลย
คือมันเหมือนหน้าปลอมอะ โอ้โห น่ากลัวมาก อืมอืมเข้าใจ
แต่อย่างนี้อย่างนี้คุณพศอานนท์เนี่ยเขามี
เขามีกรณีกับคุณบุ๋มปนัดดา
บุ๋มนี่มันไปมีเรื่องกับทุกคนเลยนะ

หน้านี้มีน้องเจดนะครับก็ไปถ่ายอย่างนี้เหมือนกัน

นะฮะว่าเหมือนแบบ

คุณบุ๋มก็ประมาณว่ามาแขวะฉันทำไม

หมายถึงว่าคุณบุ๋มไปนั่งเหมือนเจด

อ๋อ หนุ่มนั่งเดี๋ยวจะหักเดี๋ยวอย่างงู้น

คือคุณเอิร์กเนี่ยนะครับ วิจารณ์บุ๋มมนัดดาบอกว่า
ตนเองเนี่ยอ่านข่าวตามที่โปรดิวเซอร์เขียนข่าวให้
แล้วก็ยืนยันนะครับไม่ได้ว่าบุ๋มยินดีหากอีกฝ่ายจะเข้ามาคุยด้วย
เมื่อได้เจอพจน์อานนท์นะฮะก็เลยมีการเปิดใจถึงกรณีดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับ
กับคุณบุ๋มนะครับว่าถึงเรื่องราวของรูปที่ถ่ายที่ยอดดอยกิวแม่ปานนะครับ
คุณพศก็บอกว่ากับคุณบุ๋มนี่ไม่มีอะไรพอดีทางโปรดิวเซอร์เนี่ยเขียนสคริปต์มานะฮะ
ให้เหมือนกับพูดว่าบุ๋มเขาไปในทางเหมือนกับที่ไปโพสต์ท่าตรงกับที่เจดเนี่ย
เคยไปโพสต์ มุมเดียวกันนะครับเราก็คุยกันกับเอิร์กนะฮะ มุมเดียวกัน
ถ้าใครอยากรู้ก็ไปเปิดดูเทปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราพูดกับบุ๋มยังไงบ้าง
เราไม่ได้ว่าไม่ได้ด่าอะไรเขาเลยเขาพูดเล่นตามสไตล์นะฮะ
เราอยู่ของเราดีอยู่แล้วแต่เราไม่ได้พูดว่าบุ๋มไปนั่งแล้วมันจะหัก
พิธีกรของเราเป็นคนพูดต่างหากพิธีกรคู่เราเป็นคนพูดก็คือคุณเอิร์กเป็นคนพูด

แต่ประชาชนเป็นคนมาบอกนี่แสดงว่าทำงานไม่เคยฟังเสียงใครเลยใช่ไหมเนี่ย
โหที่บอกว่าโพสต์รูปเจียดคือมั่วมาก
แสดงว่าพี่เองเดินตอบชาวบ้านเขา

เลิกเอามาเอี่ยวสักทีได้ไหมเอาแต่อวยเด็กตัวเองไม่มี วิธีปั้น เด็กแล้วหรือไงขอย้ำนะครับพี่ครับบุ๋มไปเที่ยวของบุ๋มเฉย อ๋อเจดนี่เด็ก ตัวเอง
พี่พี่ไม่จบหนูจบเองก็ได้ครับ

อยู่ของกูเฉยแท้ซวยชิป

ตกใจมากเจดเป็นเด็กพจน์อานนท์เหรอ?

อย่าไปพูดถึงเขาเยอะจริงเราต้องไปเอาข้อมูลในรายการไปด้วยว่า

เพราะเรานี่แหละเป็นคนบอกว่าห้ามพูด

อืมก็ฉันพูดไปจริง ฉันพูดจริงๆ

ดิวเซอร์เขียนอะไรมาบางทีไม่อ่านอ่านเอง
อะไรป่ะ แมนมาก เออเออ
กลัวอะไรของแบบนี้เออใน

แตงโมเขารับเลี้ยงน้องอีสเตอร์เป็นลูกบุญธรรม
ก็เป็นของของทีมงานเขานะมีอีสเตอร์เขาบอกว่ารู้สึกมาเติมเต็มทุกอย่างแล้วเด็กก็เลี้ยงง่าย
นางก็เลยเป็นลูกบุญธรรมเลยแล้วก็ตัวเองรู้สึกว่าติดแล้วก็เหอะมาก

แล้วนักข่าวก็เลยไปถามว่าแล้วอยากมีลูกเป็นของตัวเองหรือเปล่า

น่ารักจริงๆพ่อโมก็รักมากอ้าวมันจะชีวิตมันก็ต้องหา ภาระ นี่ มีไอ้คนมีลูกก็มีกันโครมโครม
เปิ้ลนาคอนก็มีไปเป็นคนที่สี่แล้วนะ ตอนนี้ปิดแล้ว ปิดแล้วปิดแล้ว ปิดอู่แล้วปิดอู่
แล้วก็ยินดีกับคุณโมด้วยชีวิตคงจะแฮปปี้เติมเต็มมี

พรุ่งนี้ มีวิเคราะห์ตัวเลขใช่ป่ะ

ดูทายกันซิว่าเราจะมีพญาเต่างอยมาให้วิเคราะห์ตัวเลขหรือเปล่า

การเราสามารถจะจำใส่พิธีกรด้วยกันเองก็ได้

ชี้เลยชี้เลยนั่นแหละเท่เท่

เอาล่ะค่ะไปก็ได้พรุ่งนี้เจอกันสวัสดีค่ะ